วันนี้แดดออกแต่เช้าเรามาหลบร้อนใต้ต้นลีลาวดี
ถ่ายรูปสวยสีเหลืองก็สวยสีชมพูก็งดงาม
มีความสุขได้เห็นดอกไม้บานในช่วงหน้าร้อนนี้ค่ะ
มารายงานสภาพอากาศให้ทราบก่อนที่จะวางแผนการเดินทางไปทำงานในเช้าวันแรกของสัปดาห์กันแล้วค่ะ
วันนี้สภาพอากาศโดยรวมแล้วนะคะค่อนข้างร้อนเลยค่ะ
แต่ก็อย่าชะล่าใจนะคะเพราะอาจจะมีฝนตกได้ในช่วงบ่ายของพื้นที่ภาคตะวันออก

มาดูการพยากรนะคะจากโมเดลจำลองอากาศนี้
ภาพที่เห็นอยู่นี้คือระดับลมนะคะลมจะพัดผ่านตอนกลางของประเทศ
ขณะที่มีความร้อนก็คือหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมอยู่
ก็เลยทำให้มีโอกาสก่อตัวของเมฆฝนและมีโอกาสเกิดฝนตกประปรายได้ในบางพื้นที่ค่ะ
แต่สภาพอากาศโดยรวมของวันนี้แล้วนะคะถ้าหากว่าผ่านพ้นช่วงแปดเก้าโมงมาแล้ว

ถ้าดูจากโมเดลนี้จะเห็นชัดเจนว่าแทบจะทุกอนูของพื้นที่ประเทศไทยนั้นจะเป็นสีส้มสีแดงเข้ม
โดยเฉพาะตอนกลางของประเทศอุณหภูมิเนี่ยเฉลี่ยประมาณสัก สามสิบห้าถึงสี่สิบ องศา
เพราะฉะนั้นเฝ้าระวังเรื่องของสุขภาพกันด้วย
งร่มทาครีมกันแดดหรือว่าสวมแว่นตาเพื่อความปลอดภัยกันด้วยนะคะ
ส่วนเรื่องของฝนจะเกิดขึ้นพื้นที่ใดเวลาใดบ้างดูจากโมเดลนี้นะคะ
เราจะเห็นว่าหย่อมฝนจะปกคลุมบริเวณตอนกลางของประเทศ
แถบจังหวัดที่อยู่ติดกันระหว่างภาคอีสานและภาคกลาง
รวมถึงภาคตะวันออกสักช่วงบ่ายสองก็จะมีฝนตกลงมา
เพราะฉะนั้นเตรียมพร้อมรับมือในการเดินทางการทำการเกษตรหรือว่าการทำกิจกรรมกลางแจ้งกันด้วยค่ะ
แต่ว่าหน้าร้อนแบบนี้สิ่งที่ตามมาคือภัยแรง
นี่คือจังหวัดนครพนมนะคะเราจะเห็นว่าน้ำในแม่น้ำโขงตอนนี้แห้งขอด
จนกระทั่งว่าเห็นเป็นสันดอนทรายเป็นริ้วแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชม
น้ำในแม่น้ำโขงบางจุดลดระดับต่ำลงไปนะคะลึกแค่ประมาณเมตรกว่าเท่านั้น
ซึ่งชาวบ้านบอกว่าน้อยกว่าปีที่แล้วด้วยค่ะ
ล่าสุดก็เริ่มส่งผลกระทบไปถึงชาวบ้านที่อาชีพประมง
หลังน้ำลดแบบนี้ก็ทำให้หาปลาในน้ำโขงน้อยลงด้วย
แต่ข่าวดีคือว่าหน้าร้อนปีนี้ฝนจะมาไวและมาเยอะ
ก็ควรที่จะหาโอกาสในการกักเก็บเอาไว้ด้วยค่ะ
ส่วนที่จังหวัดนครราชศรีมาพาไปดูสวนแตงโมที่อำเภอโนนสูงกัน

เกษตรกรไม่มีแหล่งน้ำทำนาปลูกข้าวจึงหันมาปลูกแตงโมระบบน้ำหยด
ลอดสารเคมีแทนการทำนาปรังค่ะนอกจากต้นทุนจะน้อย
ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องของแหล่งน้ำยังทำกำไรได้ดีกว่าการทำนาปรังอีกหลายเท่าตัวเลย
เห็นไหมคะว่าการปรับเปลี่ยนการปรับตัวตามสภาพอากาศ
ก็ทำให้เราสามารถยังคงได้กำไรดีอยู่นะคะแต่นี่ก็คือเรื่องราวของการคาดการณ์สภาพอากาศค่ะ
คุณผู้ชมทางที่ดีเราควรจะวางแผนรับมือไม่ว่าจะเป็นการใช้น้ำในการอุปโภคบริโภค
หรือว่าการทำการเกษตรนั่นเองนะคะส่วนช่วงนี้ร้อนหน่อยก็หาที่หลบร้อนและอย่าใจร้อนตามไปด้วยนะคะ
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ